รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความเชื่อ
ชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับในรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเป็นคนที่มาจากทางบ้าน
ครับ เขามาเล่าประสบการณ์หลอนของเขาเนี่ยในแฟนเพจของมูไนท์ของเรา
แล้วเขาบอกลองมาฟังเรื่องราวของเขาซิ
ว่าประสบการณ์ที่เขาว่าหลอนเนี่ยมีผีมีวิญญาณ
ตามหลอกหลอนเขาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเกิดเหตุการณ์นั้นอยู่
เป็นเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยไปทุบศาลพระภูมิ
ไปทุบเสร็จเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ศาลหรือสองศาลนะครับ
เขาทุบไปประมาณหกสิบสารมาแล้ว
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในสารภูมิแต่ละสารเนี่ย
เขาจะมีพวกเท่ากระดูกผีตายโหงบางทีก็มีพวกสิ่งของที่เขาสาบแช่งอยู่
รวมถึง พวกตุ๊กตาเสกบาลเอาไปขายผีตามเลย
เรื่องราววันนี้คุณมาร่วมหลอนไปพร้อมกับเราด้วยกันนะฮะ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับคุณรินเพราะคุณเนี่ยไปทุบศาลพระภูมิ
ตรงจุดนี้นี่นะครับที่ไหนครับเนี่ยทำไมถึงมีศาลพระภูมิเยอะขนาดนี้ฮะ
ตรงจุดนี้ มันคือ ป่าช้าครับผม
ซึ่งเป็นป่าช้าเก่าแต่ว่ามันอยู่บนเขาสูงครับผม

คือตรงนี้เนี่ยเขามักจะเอาสารภูมิไปทิ้ง

ไหมครับคือเรียกเป็นป่าช้าสารพระภูมิด้วย
ใช่ครับคือตรงเนี้ยอันดับแรกเลยก่อน ก่อนที่จะเกิดสารตัวเนี้ยคือมันมีอุบัติเหตุบ่อย
เพราะมันเป็นทางลงเขาเขาเลยตั้งสารขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ

สารเจ้าแม่คงสาครครับผม

มีต้นโพใหญ่เลยอะครับ สี่ห้าต้นครับผม

แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่แถวนั้นเนี่ยเขาจะเอาสารภูมิที่เขาไม่ใช้แล้วที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยมาทิ้งไว้ตรงนั้น

ถูกไหมฮะ อ่า เยอะขนาด ไหนศาลพระภูมิที่เวลาคนเอาเปลี่ยนศาลหรืออะไรแล้วเอาไปทิ้งเอาไว้
ก็หกสิบ หกสิบนี่หมายถึงว่า สารที่เอามาทิ้ง วางวางอยู่นะครับ
ยังไม่รวมกับไอ้ที่นอนเกลื่อนกาดอีก

เรื่องราวไปไงมาไงถึงไปทุบสารพระภูมิตรงนี้ได้
แรกเริ่มเลยเนี่ย ผมต้องกลับไปเยี่ยมย่าเส้นทางเนี้ยคือว่าจะไป

คือว่าจะใช้เส้นทางนี้กลับไปเยี่ยมย่าที่จังหวัดระยองขาไปก็ปกติก็ไม่มีอะไรก็ไปเยี่ยมย่าไปกับแฟนนะครับสองคนขี่มอไซค์กันไป

แต่ขากลับเนี่ย ซึ่งปกติแล้วอะผมจะต้องกลับบ้านอะกลับตอนเช้า แต่ทีเนี้ยหัวหน้าโทรมาเฮ้ย ลาไม่ได้นะให้มาเลยเพราะไม่มีใครควงโอแทนให้ตอนนั้นผมเอ่อเป็นยามด้วย อืม

แล้วทีนี้ ผมก็เลยกลับกระทันหันเลยก็ออกเดินทางจาก ที่ระยองเนี่ยออกเดินทางประมาณหกโมงครึ่ง

ปกติเลย แล้ว มาถึงทางถนนสามสามหนึ่งเนี่ย มันจะเป็น ทางขึ้นเขามาแบบเนี้ย คือมันเป็น โค้งขึ้นไปเงี้ย

แล้วทีเนี้ยขากลับเนี่ยผมมาถึงจุดนั้นอะประมาณสัก ทุ่มแล้วครับคือ ตรงนั้นน่ะไม่มีแสงไฟเลยแม้แต่นิดเดียวตรงนั้นน่ะมันจะเป็น เขาเรียกว่าไงบางทีก็เกิดโจร ลักทรัพย์หรือบางทีก็แก๊งปาหินอะไรเงี้ยคือมัน มืดอะ อืมเออเออ เออ
แล้วทีเนี้ยผมขับมาเรื่อยๆมาถึงไอ้ตรงตรงเนินเนี้ย ผมขับมาถึงตีนเนินปั๊บ ก่อนจะถึงศาลประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย พอขับมาปุ๊บอยู่ๆอะ ซึ่งมอไซค์ผมเนี่ยเป็นรถใหม่นะครับอยู่ๆรถมอไซค์ดับครับผม ดับตรงนั้นเลยก่อนถึงศาลประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับ คือ ขี่มครับอืม อืมาดีๆเนี่ยคือผมงงเลยว่า เฮ้ย ทำไมรถมันดับวะทีแรกเข้าใจว่าเครื่องมัน
หรือเปล่า ก็คิดว่าระยะทางแค่ประมาณสามสิบกว่าโลเองไม่น่าเป็นไรแล้วแล้วเราเคยเคยไปกลับอยู่บ่อยๆด้วย ไม่เป็นอะไรเลย

ผมก็เข็นรถไปเรื่อยๆ พอเข็นไปเรื่อยๆเนี่ย ข้างทางเนี่ยซ้ายมือเนี่ย เนี่ยครับตามรูปเลยครับ

มันจะเป็นเป็นเป็นป่าก่อนครับก่อนที่จะถึงตรงเนี้ยแล้วตอนนั้นมันมืดตึ๊บเลย แล้วผมเห็นศาลเนี่ยวางเรียงรายกันเนี่ย อืม

ระเกะระกะแต่ตอน นั้นคือไม่เห็นจำนวนว่าเยอะเท่าไหร่คือว่าแค่มองดูแล้วมันเยอะอะพอผมเข็นมาถึงตรงเนี้ย แล้วผมก็เลยแบบ สำรวจ อันดับแรกเลยคือผมกลัวโจรก่อนเลยเพราะว่ารถผมก็รถใหม่ด้วยแล้วแฟนก็ เป็นผู้หญิงด้วย ผมก็เตรียมหาไม้หาอาวุธอะ เพราะว่าแถวนั้นขึ้นชื่อเลยว่าแกอืมอืมฮะ อืม๊งปลาหินน่ะ พวก โจรพวกอะไรพวกเนี้ย ชุมครับผม อ๋อ ชุม
แรกผมก็ลงไปนั่งคุกเขามันจะมีลิ้นชักเขาเก็บธูปเก็บเทียนไว้อะไรเงี้ยผมก็
ก็ไหว้ปุ๊บ เอ่อโทษนะครับถ้าเกิดว่าผมอะ

ทำให้ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย เจ้าที่แรง อืม
ผมขออนุญาตให้รถผมติดเถอะเท่านั้นแหละ ผมว่าเสร็จปุ๊บ
ผมคิดในใจจ้างให้ก็ไม่ติดตอนนั้นผมคิดนะ จ้าง อืม
ปรากฏว่า ปรากฏว่า ขึ้นคล่อมมอไซค์ปุ๊บ ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ
แชะ ติดเลย เป็นไง แชะแชะปุ๊บติดเลย ช็อก
ช็อกตรงที่ว่าเราคิดว่ามันไร้สาระไงเฮ้ยมันติดได้ไงวะ อืม
แสดงว่าน่าจะเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่
ตอนนั้นผมคิดอย่างเงี้ย ครับ แล้วคุณทำยังไงเมื่ออยู่ดี
มอเตอร์ไซค์จากที่พยายามสตาร์ทแล้วสตาร์ทอีกมันก็ไม่ติด
ไหว้เจ้าแม่ปุ๊บ ติดคุณทำยังไงต่อ ตอนนั้นผมก็กำลังขึ้นคล่อมมอไซค์อยู่
บอกเมียว่าเฮ้ย รีบขึ้นมาเลยรีบขึ้นรถ เลย รีบไปก่อน
ก็เบิ้ลรถพยายามเบิ้ลรถไว้เพราะเราก็ไม่รู้มันจะ
เดี๋ยวมันดับอีก ใช่ครับกลัวมันดับอีก แฟนก็ขึ้นมาปุ๊บผมก็ตะโกนบอก
เจ้าแม่ บอกเจ้าแม่เลยบอกว่าเจ้าแม่ ผมเชื่อนะผมใช้คำพูดนี้เลย
เจ้าแม่ผมเชื่อนะว่าเพราะเป็นเพราะเจ้าแม่เนี่ยทำให้ผมรอดจากตรงนี้ไป
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะ เอาดอกไม้ธูปเทียน มาไหว้ กลับมาไหว้ เขาบอกคุณพูดแค่นั้น
ลมมาจากไหนก็ไม่รู้ ลมมายังไง ใช่ครับ คือต้องบอกก่อนว่าต้นโพนะมันมีหลายต้น
สี่ห้าต้นแล้วช่วงหน้านั้นอะมัน แห้งกรอบอะพี่ แล้วลมพัดเนี่ยมันจะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก เออเออ
เหมือนเหมือนมีคนเดินอะรอบๆอะผมก็เลยบอกเมียรีบไปเถอะเพราะมันอันตรายแล้ว
ลมมันจะเป็นเหมือนลมหมุนนะพี่ ลมธรรมชาติคือลมธรรมชาติจริงๆเลย
เหมือนกับเขารับรู้ หลังจากคืนนั้นรถสตาร์ทติด เออเออ ใช่ครับประมาณนั้นอะ
คุณก็ไม่รู้ล่ะใครคุณจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้คุณจะกลับไปไหว้เขาไหม
อะไร โดนจิต โดนใจเราให้เราคิดถึงจากตรงนั้นอะว่าเฮ้ยต้องไป โดนจิตโดน ใจ
ถ้าเป็นไปได้นะอยาก จะไปดูคืนนั้นเลยมันมีอะไรกันแน่วะคือแบบ ข้องใจเลย เช้าปุ๊บ ผมก็เลย เอ่อซื้อธูปซื้อเทียนและซื้อ อืม ข้องใจอะมันติดใจเออ
ไปด้วยเป็นดอก ดาวเรือง ก็เลยไปถึงก็ไปไหว้พอไหว้เสร็จปุ๊บผมก็เลยสำรวจรอบๆศาลน่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างตอนแรกเลยเนี่ยผมเจอต้นโพก่อน เออเออ เออ ไปเจออะไร
ตรงรากต้นโพมันจะเป็นรากเยอะๆอะ เออใหญ่ๆคือแบบพันกันนัวเนียเลย
ใช่ครับ มันจะมี เขาผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะมันจะเป็นเศษกระดูกอะ
เศษกระดูก เศษผงกระดูก ที่มันห่ออยู่ในผ้าขาวๆอะ
มีโกรธไหม โกรธกระดูกก็มี มีครับผม ใช่ครับแต่โกรธนี่อยู่คนละต้นกับต้นที่ผม อ๋อมี
ต้นอื่นก็มีอีกมีโกรธอีก ยังไงต่อหลังจากนั้น ใช่ ไหว้เสร็จ
อืม ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วแหละ ก็เดินออกมาปุ๊บ ครับ
เกือบจะถึงถนนแล้วก็คือเกือบจะถึงมอเตอร์ไซค์แล้ว
พอเอิญขาไปเตะโทษนะครับเท้าผมไปเตะโดนเหล็กเส้นที่มันอยู่ตรงเสา
อ่าอ่าอ่าคือเป็นเป็นเหล็กเส้นที่อยู่ในที่อยู่ในเสาอะ แล้วพอศาลแตกไปขาขาศาลแตกไปปุ๊บ ศาลพระภูมิ
เหล็กเส้นพวกนี้ก็จะล้มอยู่ อ่าแล้วไงต่อ ใช่
ตอนนั้นผมมีอาชีพขายของเก่าด้วย ผมก็เลยเฮ้ยสารนี้มันมีจำนวนเยอะมาก
ซึ่งตอนกลางคืนเราไม่รู้ไงว่ามันเยอะไม่เยอะขนาดไหนคิดแล้วว่า เหล็กมันมีเยอะอย่างเงี้ย
เราเอาไปขายของเก่าได้นะเนี่ย โอ้โห เข้าทาง เหล็กจะไปขาย
เหล็กเส้นเนี่ยนะฮะที่เป็นเหล็กแกนกลางที่อยู่ใน เสาศาล พระภูมิเนี่ยเออ เออ
พอสารภูมิมันพังแตกไปเนี่ย ก็มีเหล็กเส้นอยู่เนี่ย
จะเอาเหล็กเส้นอันนี้คุณผู้ชม ไป รวมรวมรวมเป็นร้อยศาลเนี่ยไป ขาย
เอาไปขาย สบายเลย โลเท่าไหร่ มันได้เงินใช่ไหม
ตอนนั้นโลละสิบสี่บาท เสานี่เห็นไหมคุณผู้ดำ เออเออเออ
เสาเนี่ยข้างใน จะมี เหล็กอยู่ ถูกไหม มัน จะมีเหล็กเหล็กเส้นอะใช่ครับ
คุณก็ทุบเลย ทุบวันนั้นเลยไหม ครับ ทุบก็คือว่า
ผมก็ไปถามราคาร้านของเก่าก่อน ใช่ ไปถามมาก่อนหลังจาก เตะ
มันจะคุ้มไหมว่าเราจะทุบเหนื่อยเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับที่เราจะมา
เขาบอกมาว่าโลละ คุ้ม จัดค้อนเลย สิบสี่ เลยจัดค้อนเลยครับ
กลับไปอีก อีกนานแล้วก็จะกลับไป ใช่ครับ ก็ อีกวันหนึ่งอะครับ
ไปทุบ เจออะไรบ้าง เหล็กที่มีมากที่สุดคือตัวฐานรองตรงนี้แหละ
แต่ในส่วนตัวเสาคือไม่ค่อยมี เพราะว่ามัน ไม่ค่อยเยอะ มันเป็นแท่งอยู่แล้ว
เป็นสี่เส้นแล้วข้างในมันกลวงและเพราะความกลวงเนี่ยครับ
ทำให้มันเกิดเรื่องราวหลอนๆขึ้นมาเนี่ยครับ เพราะว่ามันมี ทั้ง คืออะไรอะ อะไรอยู่ข้างใต้
เขาทำของใส่กันเขียนว่าสาบแช่งเลยมึงไม่ตายดีหรอก
กูจะจองเวรมึง มีทั้งแบบ เศษตะปูมีทั้งผ้ายัน เออ อื
แล้วก็มีที่แน่คือมีโกรธเนี่ยผมเจออยู่สองสามอัน
คืออยู่ใน เสาเนี่ยนะฮะอยู่ในเสาที่กลวงๆนะคุณมดดำ อยู่ ในศาลเนี่ยเหรอครับมันจะกวง ครับ
ตอนที่ผมกำลังจะทุบเนี่ยมีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเขาทำอาชีพ
ค้าขายผลไม้คือพูดง่ายทำสวนผลไม้อะ
เขาจะมาบนตรงนี้เขาก็ถามผมว่าเฮ้ยมาทำอะไร
เพราะเขาเห็นมีทั้งค้อนมีทั้งกระสอบอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกว่าผมจะมาทุบสารครับ คือคือทุบสารในที่เนี้ย
หมายถึงว่าทุบสารพระภูมิ เออเขาก็บอกเฮ้ยไอ้น้อง
มึงทุบตรงนี้ไม่ได้นะเขาบอกว่า คือแบบเจ้าที่แรงนะเฮี้ยนนะ
เขาเลยบอกผมว่า เฮ้ย เอางี้นะทีแรกผมนึกว่าเขาพูดเล่น
เขาบอกเฮ้ยเอางี้นะ กูให้มึงพันหนึ่งเลย
ทำไม อะ แล้วมึง ไม่ต้องทุบ ผมก็เอะใจ
ผมก็เลยถาม ทำไมอะพี่เขาบอก กูไม่อยากให้มึงเขาเรียกว่าไง
ไม่อยากให้มึงเจอแบบ เรื่องราว ไม่ดีอะ เออ ใช่ ใช่ ไม่ดีไม่ดี เหมือนกับ เขารู้มาก่อนแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ที่ขายผลไม้เขาเอ่ยปากมาคำหนึ่งบอกว่า
มึงทุบสารอื่นมึงทุบได้นะแต่สองสารเนี้ยอย่าทุบ

พอเขาห่วงมากเลยก็คือว่า ชาวบ้านแถวนั้นอะ
เขาจะรักและศรัทธาศาลเจ้าแม่คงสาคร และศาลตายายซึ่งอยู่ติดติดกันเนี่ย อืม เออ

สองสารนี้มึงอย่าทุบนะถ้าทุบมึงแจ้งตำรวจจับเลยนะ

ผมก็เลยตอบไปเลยบอกพี่ถ้าผมจะทุบนะผมทุบไปนานแล้ว
เสาพวกเพราะไอ้สารสองสารเนี่ยเหล็กก็เยอะแยะผมพูดอย่างเงี้ย เขาก็เลยเชื่อผม อ่าก็

หลังจากนั้นเขาบอกเขาจะให้เงินคุณพันหนึ่งผมไม่ต้องทุบคุณตอบเข้าไปว่า
ผมก็บอกผมไม่เอาเงินพันหนึ่งอะพี่ให้ผมมาผมก็เอาไปใช้จ่ายเอาไปเลี้ยงครอบครัวเหมือนเดิม
คนห้ามก็แล้วคนเตือนก็แล้วคนเอาเงินมาให้คุณก็แล้ว
ว่าอย่าไปทุบนะเดี๋ยวมันจะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้
แต่คุณบอกยังไงก็ต้องทุบเพราะว่าผมก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผมตัดสินใจทุบ

เริ่มทุบปุ๊บคุณบอกว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
คือก่อนจะเริ่มทุบเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า สารตัวเนี้ย มันคือของคนที่เข้ามาทิ้งแล้วมันไม่มีค่าแล้ว อืม
คือเราไปทุบเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ไปทุจริตใคร
ก่อนที่จะทุบเนี่ย ผมรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้
คือเหมือนแบบ ใจตอนแรกไปอะแค่ว่าจะไปดูเฉย เหมือนมันมีอะไรดนใจ
เฮ้ย มึงต้องกลับมาทุบนะต้องกลับมาทุบ
พี่เชื่อไหมไอ้ร้อยกว่าศาลที่ผมทุบเนี่ย ตั้งแต่เช้ายันยันเย็นเนี่ย ทุบไม่มีเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว เออ
แล้ววันนั้นผมลืมซื้อน้ำไปด้วย
ร้อยกว่าสารทุบไม่มีเหนื่อย
ทุบกลางแดดเลยครับมันไม่สะทกสะท้านเลยเหมือนว่าเฮ้ยมันมีมันจะมีอีกไหม มีอีก เออ

ได้เงินมาเท่าไหร่ขายเหล็กอะ
ก็ได้ประมาณสี่เอ่อสามร้อยกว่าบาทเกือบเกือบ สาม

แล้วได้อย่างอื่นรวมแล้วจากการทุบวันนั้นได้เท่าไหร่
ประมาณ สองสามหมื่นนะ

ใช่ผมก็เออมีความสุขแล้วทุบสารทุบอะไรเสร็จแล้วก็หมายถึงว่า
เราได้เงินเลี้ยงใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เย็นวันนั้นเลยคืนนั้นเลยผมก็นอนปกติ ประมาณสัก เที่ยงคืน ฝันเห็นเลย

เห็น ผู้หญิงคนนึงคือลักษณะเขาเนี่ย มัน จะเป็นผู้หญิง
แต่เขาไม่ให้ผมเห็นหน้าคือว่าส่วนอื่นเนี่ยผมเห็นชัดเจนแต่หน้าเนี่ยมันมันเบลอ
ผมไม่สามารถมองเห็นได้ว่าสวยไม่สวยหน้าตาเป็นยังไงอย่างนี้
เห็นแค่รูปร่างว่าผอมซีด ขาว ซีดเลย ใส่ชุดเหมือน ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเสื้อแล้วกระโปรง ผอมซีด ใส่ ชุดอะไร
ว่าเป็นเสื้อแบบกระโปรงยาวไปทีเดียวยาวมาถึงประมาณเนี้ย แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็น อืม
สีมันออกขาวขาวเทาเทา ครับผม แล้วเขามายืน อืม แล้วไงต่อ
พอผมนอนต่อเท่านั้นแหละ ทีเนี้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนเดินบนไดบ้าน
ทุกก้าวแล้วยิ่งใกล้ถึงห้องผมเนี่ยยิ่งดัง
คือเหมือนคนโมโหจัดจัดอะประตูบ้านเนี่ย
เขาจะยกพื้นสูงประมาณหนึ่งศอกไอ้ช่องนั้นแหละ
ทำไม ผมเห็นเท้าผู้หญิงคนนั้นแหละ
ร่างทรงคนเดิมที่อยู่ข้างบ้านกัน อืม
เขาก็เลยบอกผมว่าไม่ได้การแล้วนะคือมัน เขาจะมาเอาชีวิตมึงจริงๆนะเนี่ย
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ ประมาณสัก เที่ยงคืน ฝันเห็นเลย

เห็น ผู้หญิงคนนึงคือลักษณะเขาเนี่ย
มัน จะเป็นผู้หญิงแต่เขาไม่ให้ผมเห็นหน้า
คือว่าส่วนอื่นผมเห็นชัดเจน
แต่หน้าเนี่ยมันเบลอ

เห็นแค่รูปร่างว่าผอมซีด

ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเสื้อแล้วกระโปรง
ไปทีเดียวยาวมาถึงประมาณเนี้ย

สีมันออกขาวขาวเทาเทาอืมครับผมแล้วไงต่อ
แล้วเขามายืนผมตอนที่ฝันผมฝันเห็นเขายืนเข้าไปทางหน้าศาล
ซึ่งอันนี้มันเป็นถนนเขาพูดแบบนี้ครับ
มึงลบหลู่กู แต่ว่าเขาชี้ไปทางที่ศาล

มึงลบหลู่กู ยังไงต่อ ใช่ เออแล้วไงแล้ว ยังไง
พอเท่านั้นแหละผมก็ สะดุ้งตื่น
คือตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
ผมคิดว่าคงจะคิดว่าประมาณว่าเฮ้ยสงสัยเราไปทุบศาลมามากเกินไปหรือเปล่าวะ
เพียหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าด้วยเพราะว่าทั้งวันอะผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเลย
ก็คิดว่าคงเราคงคิดไปเอง แต่ทีเนี้ยแม่แฟนเขาโทรมา บอกว่า
เฮ้ย ไปเยี่ยมพ่อตาหน่อยซึ่งอยู่คนละจังหวัดกันเขาอยู่จังหวัดนครพนม
ผมก็ไปพอไปเนี่ยบ้านข้างกันเนี่ยเป็นร่างทรง
บ้านพ่อตาคุณอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดนครพนมครับ
นครพนม อ่ายังไงต่อ ใช่ครับ ซึ่งบ้านข้างๆกันเนี่ยเขาเป็นร่างทรง
ร่างทรงคนนี้ก็พูดมาก่อนเลยว่า เฮ้ย พวกมึงไปทำอะไรไม่ดีมาเปล่า
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ยังเฉยอยู่ อืม
เขาบอกว่ามีคนตามมึงมานะเป็นผู้หญิงด้วย ผมก็เลยไม่พูด ก็เลยไม่ตอบอะไร แล้วผมก็เลย ด้วยความเพลียพี่ต้องนั่งรถเป็นเกือบสิบชั่วโมงอะ นั่งลงรถบัสง่วงก็เลยนอน นอนไปก็ถึงประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย อุ้ย อืมก็เลยไม่ตอบอะไร อืมอืม ง่วงไงเหนื่อย เป็นไง

ฝันว่าผู้หญิงคนนี้ มาหาที่บ้านนี้แหละ

พอผมฝันเสร็จปุ๊บทีนี้ด้วยความเพีย
ผมตื่นมาประมาณสักสี่ห้านาที
ก็มองนู่นมองนี่มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า

พอผมนอนต่อเท่านั้นแหละ
ทีเนี้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนเดินบนไดบ้าน
คือไม่ไม่ใช่เดินคือกระทืบเท้าเลย
ทุกก้าวแล้วยิ่งใกล้ถึงห้องผมเนี่ยยิ่งดัง

แล้วตอนนั้นคือผมสะดุ้งตื่นตั้งแต่กระทืบเท้าครั้งแรกแล้ว

ไม่ ได้ฝันไม่ได้กึ่งหลับกึ่งตื่นรู้หมดแล้ว

ผมก็มองผมก็คิดในใจว่า

ผมต้องบอกก่อนว่าเอ่อประตูประตูบ้านเนี่ย

ผมเห็นเท้าผู้หญิงคนนั้นแหละ

แล้วคนอื่นที่อยู่ในบ้านได้ยิน ผมผมนอนอย่างเงี้ยโทษนะครับผมนอนอย่างเงี้ยปลายเท้าอยู่อย่างงี้ สายตาก็อยู่ระดับระดับเอ่อประตูพอดีเลย
แล้ว ภาพแรกที่ผมเห็นนะ คือเป็นเท้าซีดๆ เหมือน เหมือนคนจมน้ำตายอะไรอย่างเงี้ย

คุณลืมตาสอดมาปุ๊บเห็นเท้าขาวเหยียบเหยียบยังไงต่อ
เหมือนจะพยายามจะเข้าแต่เข้าไม่ได้
เฮ้ยมาดูแต่ว่า ตาผมเนี่ย
ยังมอง มองอยู่เพราะว่าผมกลัวว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไง ผมก็เลย เดี๋ยวเข้ามา เออเออ

เฮ้ยดูดิมันเป็นอะไรเนี่ยมีคนมากระทืบเท้ามีอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเชื่อไหมครับไอ้เท้าที่เห็นขาวๆน่ะ มันค่อยๆซีดซีดเป็นเงาดำๆอะ
แล้วก็ฟึบ หายไปเลย

ระหว่างที่ผมมองอยู่ผมไม่ได้ละสายตาเลยมีสติครบทุกอย่าง

พอฟึ๊บหายไปเลยผมก็เรียกเมียก็คือตะโกนเสียงดังเลย

คือเหมือนผมก็พูดไปเลยว่า เฮ้ยเหมือนมีผีป่ะ

หลังจากนั้นเขาบอกเหตุการณ์ครั้งนี้คุณป่วยเลย

เล่าเลยเล่าทั้งหมดเลย ว่าไปทุบศาลมามีคนมาเข้าฝันเล่าหมดเลย ใช่

ร่างทรงคนเดิมที่อยู่ข้างบ้านกัน อืม

คือมัน เขาจะมาเอาชีวิตมึงจริงนะเนี่ย

ถ้ามึงไม่ทำอะไรอะ กูสงสารลูกมึงนะ
มึงต้องไปรีบไป ไปขอเข้ามาไปอะไรแล้วล่ะ คือเขา
จะเอาทั้งครอบครัวเลยเหรอ คือเขาจะเอาผมคนเดียวนั่นแหละ ผมเพราะว่าผมตอนที่ผมป่วยเนี่ยผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่า มันโดนแน่ๆแล้วแหละผมก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรขอให้มันลงที่ผมคนเดียว โดน อย่าไปเกี่ยว

เขาทำพิธี ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกวิธีอะไรนะ
ผูกข้อมือด้ายสีแดงอะ ต่อดวงชะตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ต่อ ชะตา อืมอืม
แล้วหลังจากนั้น ถัดมาอีกวันสองวัน

ซึ่งมันมันน่าแปลกตรงที่ว่า
อาการภาวะเนี่ยมันหายไป
แต่ว่าไข้ก็เริ่มดีขึ้นไม่ใช่ว่าหายทันที

ซะ อ่า ครับ กลับไปครับผม หลังจากนั้น

ผมก็เลยเข้าใจว่าไม่มีอะไรแล้ว
ผมมาทำตามแล้วมาเหมือนกับว่า

ก็คือว่า สบายใจแล้วเรามาทำตรงนี้

แต่ผมว่าเห็นแล้วว่ามันเริ่มเริ่มแล้ว
เริ่มเกิดสิ่งไม่ดีกับตัวเราแล้วครับ

หลังจากนั้นเรื่องราวผ่านไปประมาณสักสองปี

ครั้งหนึ่งคุณพยายามจะเข้าไปขอขมาที่ศาลเนี่ย

หมาดำวิ่งตัดหน้ารถคุณ
ก็คือว่าวันนั้นเนี่ยประมาณสักสี่โมง
สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นอะไรประมาณเนี้ย
ผมก็ขี่รถกลับไปเพื่อที่จะกลับบ้าน

ผมสังเกตเห็นเหมือนมีหมาดำอยู่ทางขวามือตรงนี้
ซึ่งมันเป็นถนนสองเลน ครับผม
พอผมเห็นหมาดำตัวนี้ผมก็ ลังเอกใจว่า

ใช่แล้วผมก็รำคาญตอนนั้นคือแบบ
เฮ้ยจะไปหรือไม่ไปวะอะไรตอนนั้นอะ
ผมก็เลยตัดสินใจคือผมมองแล้วมันอาจจะไม่ไป
เบิ้ลรถเพื่อที่จะขี่ผ่านมันไปอะ

อยู่มันหันหัวที่แรกมันหันหัวไปทางนู้นนะ
อยู่มันหันหัวกลับมาวิ่งมาตัดหน้ารถผมเลย
ปุ๊บมันก็ผ่านมากผมผมก็ ล้มเลยเพราะว่าต้อง
เขาเบรกอะคือตกใจอะไม่คิดว่ามันคือเราคิดว่ามันไม่ข้าม

ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากก็คือมีเลือดออกตรงเท้าอะไรอย่างเงี้ย

ที่แรกว่าจะด่าอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย หมาอะไรว่ามาตัดหน้ากู
คนกำลังจะไปกินข้าวเนี่ยต้องมาเสียเวลามา
พอแงะกลับไปปุ๊บ หมาไม่มีแล้วคือเข้าข้างทางไปแล้วคือมันเป็นป่าด้วย

มันคือมันวิ่งตัดหน้าผมไป

คือหมาสีดำตัวไม่ใหญ่มากหมาไทยปกตินั่นแหละ

แต่ทีนี้ ก่อนที่ผมจะด่าหมาเนี่ยชาวบ้านที่ขี่ตามผมมาเขาด่าผมก่อนเลย

เฮ้ยมึงขี่มาดีมึงเบรกทำไมวะ

ไม่เห็นหมาเหรอเขาบอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่ที่แน่หลังจากเหตุการณ์หมาดำคืนนั้นกลับไป มาอีกแล้ว

ทีนี้ เขามานั่งร้องไห้เลย
สะอึกสะอื้นมากเลยเหมือนกับเขาเสียอะไรไปอย่างเงี้ย
ร้อง ได้ยินแต่อย่างเงี้ย

ก่อนหน้านั้นบาทเราก็ทำบุญให้แล้ว

แล้วก็ถามถามในเวลาเราไปไหว้เนี่ย

ผมไม่รู้จักทั้งหน้าตาเพราะเขาไม่เห็นหน้าเลย

ผมเวลาทำบุญเนี่ยผมจะนึกถึงชุดที่เขาใส่
แล้วก็นึกถึงสารตรงนั้นว่า

เรื่องราวที่เราฟังกันมาตั้งแต่ต้น

เพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึงสองเดือนมานี้

เรื่องหลอนที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเนี่ย

ในตลอดระยะเวลาสี่ปีเนี่ย

ผมไปร้านสะดวกซื้อ

ซึ่ง ไอ้หน้าร้านสะดวกซื้อมีรถ

ผมก็เลยมาจอดข้างถนน
แต่ว่าหันหน้ารถมอไซค์ออก

แต่คุณหันมองอย่างนี้เลยเหรอ คือไม่ได้หันมองอะไรเลยคือ
ตาผมมองไปหน้าถนนอย่างเดียว เลยแล้ว คุณรู้ได้ยังไงว่าเมียมา

ผมจะเข้าใจว่าเวลาเมียผมมาคือ

ก็เหมือนรู้สึกว่ามีคนมาแตะไหล่แตะเบาๆอะ

เขาจะต้องโยกไหล่ผมก่อนแบบ
อย่างนี้คือหมายถึงให้รถมันเอียงขึ้นนิดนึงเขาจะได้ขึ้นง่าย
แล้วเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะต้องไปขยับตัวอะไรอย่างนี้
แต่วันนั้นมันผิดกันตรงที่ว่า

ทำไมมันซื้อของเสร็จไวจังวะ
แล้วรถอะมันโชคอะมันยุบกว่าเดิม

ประกอบกับเมียผมกำลังเดินออกมาพอดีเลย

เมียผมว่าเฮ้ยมึงจะไปไหนวะ

แต่ความรู้สึกเหมือนเป็นเงาวุบ
เงาวุบเฉยๆแต่เราไม่เห็นอะไร

เฮ้ยที่มึงน่าเสียแหละกูรู้แล้ว

เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากูตาฝาดหรือเปล่า
กูเห็นเหมือนผู้หญิงนั่งไขว่ห้างรถมึ
โมโหแล้วผมก็เลยตะคอกไป ว่า

จะเอายังไงกับกูกันแน่วะเนี่ย พลิกตัว
พลิกตัวไปปุ๊บไปกอดเมีย
พอไปกอดเมียแล้วสมองตอนนั้นคิดประมาณ
คิดเลยว่า เฮ้ยกูกอดเมียแล้ว

พอผมหันกลับไปอีกทีนึง

คือมันมีมุ้งกั้นบางๆอะ
ไม่ยอมให้ผมเห็นหน้าเลย ว่าเป็นใครแล้ว เขาพูดอะไรไหม

พูดสั้นๆได้ยินว่าของกู

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เมียผมบอกว่า เฮ้ยที่มึงน่าเสียเนี่ย
กูรู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร

เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากูตาฝาดหรือเปล่า
กูเห็นเหมือนผู้หญิงนั่งไฟห้างรถมึงอะ

คือเมียผมเนี่ยรับรู้เรื่องพวกนี้
แต่เขาไม่เคยสัมผัสเจอเป็นตัวอย่างนี้

ซึ่งก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมบอกเมียว่า
เฮ้ย มึงบอกเขาเลยนะบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญให้ไปอะไรให้
แต่ว่าวันนี้เราจะไปขอเข้ามาก่อน
แล้วทีนี้เมียผมก็เลยกล้าขึ้นรถ

คือไม่ได้พูดพึ่มพำนะคือพูดเสียงดัง
คือเหมือนให้เขาได้ยินคือผมพูดอย่างนี้

ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใคร
แต่ผมสัมผัสได้เลยว่าคุณอะ
กำลังตามที่จะมาเอาชีวิตผมอยู่
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณคือใครไง
หน้าตาคุณผมก็ไม่เคยเห็น

ผมไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรให้คุณหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
อะ ผมอะจะไปทำบุญใส่บา

เป็นวันพระครับหมานี่หอนเกี่ยวระหว่าง
ทำพิธีอะ หมานี่หู

พรุ่งนี้เราจะไปทำบุญไปใส่บาท

เดิน เดินอีกแล้ว

คอกไป ผมก็อะไรนักหนาวะ ว่า
ขอเข้ามากูก็ขอมาแล้วไหว้

ยังไงกับกูกันแน่วะเนี่ยคือ

ก็ไม่รู้เราจะไปทำบุญ

ว่า หรือว่าคุณ อันนี้คือเมียคุณได้ยินต

ตะโกนตะโกนแบบนี้เลย แล้ว
ผมก็เลยบอกกับเขาดีบอกว่า
เฮ้ย คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

พูดแบบนี้ว่าคุณถูกข่มขืนมาหรือเปล่า
หรือคุณไปถูกใครถ่วงน้ำอะไรหรือเปล่า
ต้องการให้ผมช่วยไหม ศพคุณอยู่ไหนอะไร
กลับมาว่า ไม่มีคำตอบอะไรกลับ

นอนเนี่ยแหละ ยังไม่ทันได้หลับเลย ลม

ที่ผมพักเนี่ย ผมก็เลย

หรอกเอามอไซค์ไปก่อน ปุ๊บขี่

ผัวเมียไปเลย สุดท้าย ใช่
ไปทำบุญให้เขา ใช่ครับ

ปรากฏว่า พอทำบุญเสร็จอะไร
เสร็จเนี่ย ใจตอนนั้นอะผม
คิดแล้วว่าถ้ายังมาอยู่เนี่ย
คือว่ามันต้องมีอะไร ที่

ฝันว่าเขาอะมายืนอยู่

ไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรเลยนะคือแค่มา
ปรากฏกายเห็นในความฝันอืมแต่ทีเนี้ย

ก็เตรียมนอนต่อ คราวนี้คือหลับ
ลึกเลย ประมาณตี๓
ได้ตีสองตีสามเนี่ยแหละ
ผมก็หลับลึกเลยแล้วปกติอะ
ผมนอนอะผมจะนอนขวางประตูห้องน้ำแล้วเมีย

อ้อมแต่ผมไม่มีความรู้สึกตอนที่ว่า
เขาลุกไปเข้าห้องน้ำนะแต่มีความรู้สึก
ตอนที่เขากลับมาเนี่ยมาเข้า

ผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนคน
ค่อยดึงมุ้งอะแต่เหมือนดึงแบบเบา
มากๆอะพยายามเหมือนกับให้
ผมรู้สึกตัวแค่คนเดียวอะ คือ
ค่อยดึงอย่างเงี้ย ดึงมุ้งมาแล้ว

รู้สึกเสียวแขน

โอ้เมียเราไปเข้าห้องน้ำมานี่หว่าก็ รำคาญ อืม
ผมก็เลยพลิกตัวพลิกตัวไปปุ๊บไป

แบบนั้นอะ พอผมหันกลับไป
อีกทีนึง ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่

บางๆอะ คือยืนไม

เหมือนคนจะเอาเรื่องอะ
เห็นหน้าไหม เหมือนเดิม ไม่เห็นเขา

ผมก็เลยมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่ผมเคยไปทำอะไรมาตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยไปนึกถึงไอ้ช้างแล้วก็ม้า
อันนี้คือคุณย้อนกลับไปถึงตอนที่คุณไป

คือผมกำลังคือถ้าไม่มีคำว่าของกูเนี่ย
ผมจะนึกไม่ออกเลยว่าอะไรวะ
อย่างนั้นอย่างนี้พอพอคำว่าของกูผมก็เลยเข้าใจว่า

เออมันน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าวะ
ซึ่งมันเป็นไม้สักผมก็ จะไปขอซื้อคืนเขา
เขาให้ผมเอ่อสามพันบาท

ผมก็ เออเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
แต่ถ้าซื้อคืนเป็นหมื่น
แต่ว่าหาซื้อคืนไม่ได้แล้ว
มันถูกผัดมือไปแล้ว
ก่อนมาออกรายการเนี่ยเพียงประมาณสองวัน

ซึ่งก่อนหน้านั้นเลยเขาก็เหมือนจะพยายามบอกผมนะ
ว่าไอ้ของกูเนี่ยมันคืออะไร
แต่ว่าผมไม่ได้สังเกต
คือไอ้คำว่าของกูเนี่ยเขาพยายามชี้นิ้วไปที่ศาลใช่ไหมจำ

คือมันมีกำไรข้อมืออยู่แต่ผมไม่ได้สังเกตไง
แล้วทุกครั้งที่เข้ามาปรากฏกายเนี่ย
มันมีกำไรข้อมือสีดำอยู่

คือผมคิดว่าเป็นเครื่องแต่งกายของเขาปกติ
ผมไม่คิดว่าเป็นอะไรพวกนี้ไง
ผมคิดเข้าใจไปทางว่าเป็นม้ากับ ช้าง ช้าง
คู่นั้นที่เป็นไม้สักเพราะมันเป็นของมีมูลค่าเยอะ

แล้วก็นึกได้ว่าเขามีกำไรข้อมืออยู่ด้วยอันหนึ่ง

คือบอกก่อนนะว่ากำไรนี้มันขายยาก
ผมมาเจอมาตั้งแต่ช่วงแรกที่ผมเจอแล้ว

กำไรอันนี้แสดงว่าคุณเนี่ยเอามาตั้งแต่ตอนคุณไปทุบศาล

จนเมื่อสามสี่เดือนก่อนคุณเอากำไรนี้ไปขาย

ทีนี้แหละไอ้คำว่าของกูเนี่ยพอบอกว่าของกูปุ๊บนึกขึ้นได้เลย
ก็เลยก็เลยบอกเมียว่าเฮ้ยผู้หญิงมันเป็นไปได้ไหม
ถามเมียก่อนว่าที่จะใส่กำไรดำอะ

ปกติมันต้องมันต้องไปแล้วนะก็หมายถึงว่าเพราะมันเป็นกำไรเหมือนเหมือนกำไรกึ่งกึ่งโบราณนะพี่มันเก่ามาก

ก็ตอนนั้นเขาตีให้ผมไปห้าร้อย

เขาก็ขายให้ผมห้าร้อยเขาบอกเขาไม่เอากำไรเขาสงสารผม
ขอดูหน่อยกำไรนั้น ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นหน่อยครับ
กำไรโบราณดำ อันเดียวกับที่คุณเองเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนั้นใส่อยู่เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมไม่เห็นลวดลายเห็นอะไรเห็นแต่ว่ามันดำๆผมก็เลยนึกถึงกำไรอันนี้ครับ

สรุปแล้วเอาไปคืนเขาหรือยัง
ก็คือว่าเขาบอกว่ามีปุ๊บเขาบอกว่ามันขายไม่ได้เลยผมก็เลยซื้อคืนมา

ผมก็เลยไปคืนก็ไปคืนคืนนั้นเลย ก็ประมาณห้าทุ่มอะ ผมขี่ขี่กลับไปประมาณสิบกว่าโลอะ
คือผมไม่กล้าเก็บไว้เลยที่แรกผมตั้งใจว่าจะมาให้ทางรายการดูแต่ผมคิดคิดไปคิดมาแล้วเอ้ย ของ แบบนี้เก็บเก็บไว้กับตัวไม่ดีแน่เลย เขาเขาก็ขนาดเขาเป็นคนขายของเก่งๆยังขายไม่ได้เอาไปคืนดีกว่าเออเออเออใช่

คืนปุ๊บผมก็เลย คือมันอยู่ข้างถนนเลยผมก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นกำไรอันนี้ผมเอามาคืนแล้วนะผมไม่เสียดายตังค์เลยก็ต่างคนต่างอยู่นะอย่ามายุ่งกับผมนะ เออ

ให้จบจบกันไป ผมไม่ได้ผมไม่เสียดายหรอกว่าผมจะเสียเงินคืนที่ต้องไปซื้อตัวเนี้ยมา ผมก็วางปุ๊บคือผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ศาลเลยผมอาศัยอยู่ข้างๆถนนเอา ผมก็วางตรงเออเขาเรียกว่าอะไรวางตรงศาลพระภูมินั่นแหละไอ้ ตรง ที่ศาลตั้งๆเรียงๆอะ นั่นแหละ อืม อืมอืมอืม

วางเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยขี่รถออกมาเลยหมายถึงว่าไหว้เสร็จแล้วอะไรแล้วนะ
ยืนไหว้เอา ขี่รถออกมาซึ่งมันเป็นทางไหล่เขาอย่างที่ผมบอกอะ
มืดๆนั่นแหละ ไม่ทำไมคุณถึงไม่ เอาไป วางที่จุด เดิม ทำไมไม่เอาไป คืนเขา
ก็จุดที่ผม ทุบสารก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ไม่ถ้าคุณไปหยิบมันตรงจุดไหน
ผมผมมันอยู่มันอยู่ในไอ้นั่นเลย อยู่อยู่ใน อยู่ในในในในเหล็ก
อยู่ใน เสาอยู่ในเสา เสาสองสาร ท่อคง แต่ว่า เสาเนี่ย
ผมทุบ ไปหมดแล้วแล้วนานๆทีคนเขาจะมา ไปหมดแล้ว
มาถวายจนมันเยอะ มาใหม่ อีกครั้ง เออเออเอออะโอเคเข้าใจอะยังไงคุณขับรถกลับ
ขี่รถกลับ ผมก็ขับรถกลับผมก็คิดว่าเอออย่างน้อยๆเว้ยสบายใจแล้ว
มันน่าจะเป็นไอ้อันนี้แหละ ผมก็ขี่รถออกมาปุ๊บก็กำลังจะลงจากไหล่เขา
พอลงเขามาปั๊บ รถผมน่ะ มอเตอร์ไซค์ไปเหยียบเอาท่อนท่อนไม้
แต่มันเป็นท่อนแบนๆนะ ท่อนแบนๆแล้วมีตะปูอยู่ เออเออ
ก็เหยียบปุ๊บรถนี่สะบัดหักข้างทางเลย ป่าข้างทางอะ แล้วคุณน่ะ
มันสูงซึ่งมันเป็นป่า เขาเรียกว่าย่าคาสูงสูงอะ
Safety ผมไว้ก็คือไม่เป็นอะไรเลย นุ่มไม่ เป็นอะไร เลย ก็เลยนุ่ม แต่ ก็ โดนเจ็บตัวเหมือนกัน
ครับ สรุปแล้วก็ไม่ใช่กำไรอันนั้น ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ
อ้าวทำไมเป็นอันนี้ถึงต้องโดน แล้วอันนี้แล้วเขาจะลด อันนี้ในความคิดผมนะเขาจะมีพระธุดงค์อะ
ตรงนั้นเป็นป่าช้า เขาชอบมา ปรากฏ เขาเลยบอกผมว่าหมายถึงว่าวันรุ่งขึ้นแล้วนะ ปรากฏ
หลังจากที่ผมเกิดเหตุตรงเนี้ยเขาก็เลยบอกผมว่าการไหว้เนี่ย
มันไม่ใช่ว่าไหว้แบบส่งๆนะ มันต้องมีพิธีนะ
เขาเลยแนะนำผมว่าประมาณว่าใช้ทูบสิบหกดอก อืม
แล้วก็ไปไหว้ไปบนบานไม่ใช่ว่าคุณจะเอาของไป

ใช่มันเหมือนกับเป็นการว่าขอส่งส่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ความ
พระท่านบอกมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ให้ไปบวชอย่างน้อยเจ็ดวันครับพอบวชแล้วให้แผ่เมตตา
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ให้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด
ก็คือว่าห้ามผิดห้ามผิดศีลเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
เขาจะได้รับผลบุญแบบเต็มเลย

ผมก็ยังเนี่ยปัญหาตรงที่ว่าผมยัง
เขาบอกว่าถ้ายังเจอนะถ้ายังเจอความหลอนอยู่อย่างนี้
เขาบอกว่าต้องไปบวชให้เจ้าเหมือนกับอุทิศ
ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้

เขายังมาเข้าฝันคุณอยู่ คุณจะทำ กลับมา
แต่เนี่ยพระเขาแนะนำไว้ก่อนเริ่มต้นแล้วเขาบอก
ถ้ายังเจอเรื่องราวอย่างนี้อยู่อีกอะเขาบอกผมให้
ไปอาบน้ำมนต์เก้าวัด เขาบอกว่าเพราะมันร้ายแรงมาก
เพราะว่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายมันรวมอยู่ตรงป่าช้า
ตรงนั้นอะ แล้วเราไปย่ำยีไปเหยียบไปอะไรโดย อ๋อ
โดยที่ผมอาจจะไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวก็ได้ผมเป็น
คนไม่มีของด้วยก็คือไม่มีครูไม่มีพระไม่มีอะไรเลย
ก็คือเป็นแบบชาวบ้านเฉยๆคือ เออถ้าถ้าผม
มีอาจารย์มีอะไรเนี่ยผมจะไปปรึกษาไปอะไรหรือมี
องค์อย่างเงี้ยผมอาจจะซอฟต์ลงมาหรืออาจจะไม่โดนอะไรเลย
เอางี้ได้ไหมหลังจากวันนี้ที่เรามีการถ่ายทำไป
เนี่ย ผมให้เวลาอีก หนึ่งเดือน ถ้ายังมีเหตุอย่างนี้
กลับมา มาเล่าให้ฟังต่อ โอเคไหมว่ามัน โอเคไหม
เกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะอัปเดตชีวิตคุณเรื่อยเลยผมชอบมาก
คือสรุปที่มานั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะมู
หรือจ่า ต้องไปดูก่อนเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนรถ
เพิ่งล้มไปเหมือนกัน ถูกไหมฮะแล้วก็ไปเจอทางพระ
ธุดงค์เขาก็แนะนำมาท่านแนะนำมาบอกว่าให้เอาธูป
หกดอกไปจุดไหว้ขอขมากรรมอีกครั้งหนึ่งนะยังไง
คุณต้องมานะ ถ้าเกิดยังมีเหตุอยู่ สัญญากับเรา ครับ
แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยสัญญาครับ
เดี๋ยวยังไงมาหาทางช่วยกันแก้ นะเอาวันนี้ขอบคุณ ครับ
คุณรินนะฮะขอบคุณมากครับ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์
ตรงนะจากชีวิตของคุณลินเลยนะครับก็จะเชื่อก็ได้
ไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่วิจารณญาณของคุณด้วยนะครับ

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
อยู่ที่สิทธิ์ของคุณใจของคุณเลยนะครับ

มูตัวพ่อมูตัวแม่ลาไปก่อนนะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่